เกษตรทำเงินวันนี้จะไปดูเกษตรกรชาวสุราษฎร์ธานีเขาหันมาทดลองเลี้ยงกุ้งในแบบฉบับของตัวเขาเองแล้วประสบความสำเร็จอย่างดีวันนี้เลยอยากจะมาแชร์ติดตามกันเลยในช่วงของเกษตร ทำ เงินเกษตร ทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรทดลองเลี้ยงกุ้งบ่อได้ผลเกินคาดปล่อยกุ้งจำนวนหนึ่งแสนตัวเลี้ยงเพียงหกสิบวันก็ได้กุ้งตัวใหญ่สวยไร้สารพิษด้วยครับ
นี่เลยคนงานกำลังช่วยกันลากกุ้งขึ้นจากบ่อ
โอ้โห กุ้งสดตัวใหญ่มากเลยครับ
เลี้ยงกุ้งได้ตัวใหญ่สวยแบบนี้
จะไม่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเขายิ้มแก้ปริได้อย่างไรล่ะครับ
นี่คือพี่สรรยูชูมีบุญ
ผู้เลี้ยงกุ้งในบ่อด้วยน้ำหมักสับปะรด

ตามสูตรที่ตนเองนั้นได้คิดค้นขึ้นมาเองเลยครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สรรยูฟาร์มตำบลท่าทองใหม่
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
กุ้งที่นี่มีการเจริญเติบโตที่ดี
เรียกได้ว่าตัวใหญ่กว่ากุ้งในวัยเดียวกันอีกนะครับ
เพราะพี่สรรยูได้สูตรเลี้ยงกุ้งที่ลงตัว
แต่ก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาหลายปีเหมือนกันนะครับ
กว่าจะได้สูตรนี้นั่นก็คือน้ำหมักสับปะรด
ผสมกับสมุนไพรไทยแล้วนำมาผสมอาหารให้กุ้งในบ่อกินทุกวัน
กุ้งที่กำลังคัดขนาดอยู่นี้เลี้ยงได้สองเดือนเองนะครับ
บอกเลยว่ากุ้งห้าสิบสามตัวช่างได้หนึ่งกิโลกรัมเลยนะ
กุ้งสดตัวใหญ่ที่กำลังถูกคัดขนาดอยู่นี้
ก็จะนำไปขายทั้งแบบสดและต่อยอดเพิ่มมูลค่า
ด้วยการทำกุ้งซีอิ๊วดอง
พี่สรรยูยังบอกอีกว่านอกจากกุ้งตัวโตดีแล้วนะ
ไร้สารเคมีด้วยเพราะการเลี้ยงกุ้งด้วยสูตรของพี่แก

กุ้งสดเนี่ยจากบ่อแถมไร้สารเคมีแห่งนี้
เมื่อผ่านกระบวนการดองแล้วจะทำให้กุ้งมีความกรอบอร่อย
กุ้งดองซีอิ๊วที่นี่มีรสชาติที่ดีเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นสินค้าขายดีและพร้อมส่งออกไปทั่วประเทศแล้วครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

กุ้งหมักกุ้งดองซีอิ๊ว
งดองซีอิ๊วขอสาหร่ายแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงนะ

ก็คือถือว่าดีนะเป็นการแปรรูปอาหารด้วย

ก็คือจะได้ขายได้สองช่องทางทั้งแบบสดแล้วก็ทำเป็นแบบว่าแพ็คเกจในการถนอมอาหารด้วยนะคะ